ต้อนรับปีใหม่หลายคนไม่ได้อยู่บ้านแล้วนะไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ไปท่องเที่ยวกันหมดแล้วแต่ตอนนี้โอมิคอนก็โอมิคอนเถอะ
กลัวแต่ยังกลั้นใจต้องไปเที่ยวกันก่อน
วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากครับเป็นแนวทางก็คือ
หลายพิกัดน่าท่องเที่ยวครับ
ดูที่ไหนกันก่อนไปดูบรรยากาศพญาเสือโครง
สวยจังเลย ซากุระเมืองไทยพิกัดแรกจังหวัดเชียงราย
อยู่ดอยผาตั้งตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
นี่บานยังไม่ถึงร้อยเลยนะฮะยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังสวยงามเกินร้อยขนาดนี้ และถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะสวยทะลุตาขนาดไหน
เต็มที่ช่วงไหนคะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เดือนหน้า เดือนหน้า
ใช่สิฮะวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ ใช่ค่ะพี่ต้องเดือนหน้า
ใช่ฮะกลางเดือนมกราคมเดี๋ยวจะบานประมาณสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ดอกนางพญาเสือโครงจะพบได้เนี่ยหลายๆพิกัดเป็นสองแนวข้างทางเลย
บ้านร่มฟ้าทองสวยขนาดไหนสวยมากครับหรืออีกจุดหนึ่งก็คือ
จุดชมวิวภูชี้ดาวภูชี้เดือนดอยผาหม่นดอยผาตั้งอยู่ตรงไหนก็เจอดอกนางพญาเสือโคร่งตอนนี้สวยงามอลังการเหลือเกินพอไปไหนมาไหนแล้วมองแล้วรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นแต่นี่คือญี่ปุ่นแบบไทยๆนะฮะซากุระเมืองไทยแล้วเป็นไงนักท่องเที่ยวก็แห่แหนกันไปแห่แหนกันไปเที่ยวครับไปดูแสงแรกแสงแรกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจังหวัดเชียงรายต่ำสิบองศาเซลเซียสผู้คนอยู่ที่บนดอยผาตั้งโอ้โห
มันยังไม่บานเลยนะแล้วเดี๋ยวพอข้ามปี
ข้ามปีแล้วบานเลยเหรอเออตามฤดูกาลของมัน
ประมาณสักมกราคมมันก็จะเริ่มบานตอนนี้บาน สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่อุณหภูมิน่าไปเช็คอินมากฮะ สิบสาม สิบสี่ องศาเท่านั้นเอง
ลมพัดมาน้ำตาแทบไหลเย็นจัดเหลือเกิน
ขยับต่อไปอีกนิดนึงที่จังหวัดเชียงใหม่อุทยานแห่งชาติ
ดอยสุเทพดอยปุ๋ยนักท่องเที่ยวหนาแน่นเหลือเกิน
ถ้ารู้จักดอยสุเทพขึ้นไปอีกหน่อยคือดอยปุ๋ยฮะ
นี่คือบรรยากาศที่เหนือดอยสุเทพขึ้นไปคือดอยปุ๋ย
โดยปกติแล้วดอยปุ๋ยมันจะสวยงามอลังการ
เมฆหมอกเนี่ยมันจะเหมือนกับเรายืนอยู่บนเมฆหมอกเลย
เพราะว่าหมอกมันจะไปอยู่ที่พื้นถนนเลยฮะ
แต่ว่าตอนนี้หมอกจ๋าข้าก็ไม่อยู่แล้ว
เพราะรถมันแน่นเหลือเกินรถมันหนาแน่นมากจริงฮะ

จอดรถข้างล่างแล้วมากางเต็นต์ข้างบน
พอกางเต็นท์ข้างบนหน้าแทบจะชนกันอยู่แล้วอะ
นี่คือบรรยากาศบนอุทยานแห่งชาติบนดอยปุ๋ยนะฮะ
บรรยากาศแน่นขนาดนี้บางคนบอกเฮ้ยเหมือนตอนเด็ก
เหมือนค่ายลูกเสือสำรอง เหมือนลูกเสือสามัญอ๋อใช่

ไฟไฟ มาแคมปิ้งกันหน่อยร้องเพลงสามัคคีชุมนุม
ไม่คุ้นเพลงที่พี่เบิร์ตร้องเลยอะ

ดอยอินทนนท์คนเป็นหมื่นเลยนะ

สะใจคืออากาศเย็นเห็นหมอก
และแสงแรกจะสวยมากจริง
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ผู้คนแห่แหงกันไปประมาณสักเกือบจะ เจ็ดพัน คนกว่าๆนะครับ
มีรถราประมาณ สองพัน กว่าครับ และผู้คนเยอะขนาดไหนผู้คนไม่เท่าไหร่
หลายคนอยากจะไปชมทะเลหมอกตอนเช้า อุณหภูมิสะใจต่ำสิบครับ อืม
องศายอดดอยเนี่ยเก้าองศาเองนะ ใช่
เพราะเริ่มมีแสงขึ้นมาโหมันสวยจับตาเลยอะค่ะ
อันนี้คือสถิติของผู้ที่เดินทางไปท่องเที่ยว
ครับเป็นอันนี้ตัวเลขใหม่นี่ไม่ใช่ที่ผมรายงานไป
อันใหม่อันนี้อันใหม่ถ้าเป็นอุณหภูมิเนี่ยคือ
ตัวเลขเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เก้า องศาเซลเซียส
ถ้าจุดชมวิวกิวแม่ปานเนี่ยสิบองศา
ขณะที่ทำการยังแค่สิบสี่เอง
ของเราคือ ยี่สิบ องศาเนี่ยอากาศที่จะเย็นต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
แต่นี่คือต่ำสิบ สิบ องศา สิบสี่ องศาเซลเซียส
แต่บรรยากาศการเดินทางเนี่ยคนก็จะแน่นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นการเดินทางก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะ
ระมัดระวังทั้งเรื่องการใช้รถชะลา
และระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะครับ
ค่ะ ก็อิจฉากันไปนะ